มอมยาข่มขืนแหม่มผู้ดีริมหาดเกาะเต่า
แต่เรื่องนี้ทางตำรวจไทยบอกว่าจะต้องขอเวลาในการตรวจสอบให้เกิดความชัดเจนก่อน

คุณผู้ชมครับหากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อย
เคยเกิดเหตุการณ์แล้วก็เป็นข่าวสะเทือนใจสะเทือนขวัญ
ที่ถูกเผยแพร่ออกไปคลึกโครมทั่วโลก
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่เกาะเต่าหลังจากที่มีชาวเมียนมาร์

วัย ยี่สิบสี่ ปีทั้งคู่ที่เกาะเต่าจนเสียชีวิต
โอ้โหตอนนั้นเกาะเต่าถูกวิพากษ์วิจารณ์

แห่งความตายเออเดสไอแลนด์เลยนะครับ
และคราวนี้สื่ออังกฤษกับสื่อออสเตรเลียเนี่ย

เขากำลังแชร์ข่าวเรื่องนี้กันอย่างคลึกโครม

ที่เขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษ
เดินทางมาที่เกาะเต่าจังหวัดสุราธานีประเทศไทย
ก่อนที่จะเข้าไปเที่ยวดื่มสังสรรค์ในบาร์แห่งหนึ่ง
และมารู้สึกตัวอีกทีบนชายหาด
ในสภาพกางเกงถูกถอดออก
ทั้งกางเกงนอกกางเกงในเลยนะ ใช่ฮะร่างกายท่อนล่างเนี่ยเปลือยเปล่า

เห็นผู้ชายแปลกหน้านั่งอยู่ใกล้
แล้วผู้ชายคนนั้นยิ้มให้
หันมายิ้มให้แล้วก็ลุกเดินหนีจากเธอไป
ใช่ครับเมื่อเธอฟื้นคืนสติกลับคืนมานะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ไม่ห่างกับกรณีฆ่าข่มขืนชาวต่างชาติ
เป็นคดีโด่งดังเมื่อสองปีก่อนที่ผมบอกไป
ก็คือฆ่านายเดวิดวิลเลี่ยมมิลเลอร์
และนางสาวฮาน่าวิคโตเรียวิทเทอร์ริสนะครับ
คราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
สื่ออังกฤษสื่อออสเตรเลียประคมข่าว
รวมถึงคุณทั้งโลกโซเชียลของสื่อต่างชาตินะครับ

แล้วก็โจมตีเกาะเต่ากันอีกครั้งนะครับ

แล้วก็มีการระบุข้อความแบบนี้บอกว่า
หญิงสาวคนนี้พยายามจะแจ้งเรื่องให้กับตำรวจภูทรเกาะพงัน
แต่ตำรวจไม่ลงข้อมูลเรื่องการถูกข่มขืน

คือเหตุการณ์นี้ในสื่อต่างชาติเขาเผยแพร่ออกมา
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เกาะเต่า
แต่ว่าตัวผู้หญิงชาวอังกฤษคนนี้นะครับ

ไปแจ้งของฝั่งสภเกาะพงัน
ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบทั้งสองสพ
คือสพเกาะเต่าและสพเกาะพงัน

สพเกาะพงันที่รับแจ้งเหตุ

หญิงสาวชาวอังกฤษคนนี้ยังได้ขอร้องให้ตำรวจเนี่ย
เปิดกล้องวงจรปิดที่บาร์ให้ดู
แต่ตำรวจอ้างว่ากล้องวงจรปิดเสีย
และทางตำรวจไทยก็พยายามปิดข่าวนี้ให้เงียบกริบ
กระทั่งเธอตัดสินใจบินกลับประเทศอังกฤษ

เพราะรู้สึกประหลาดใจที่กรณีของเธอ

ทั้งที่เหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำรอยอีกครั้ง

หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป
คุณมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นไปเรื่อย
โดยที่ยังไม่ทราบข้อที่จริงว่ากรณีนี้

แต่จากกรณีนี้และอีกหลายกรณีที่ผ่านมา
ทำให้สื่อต่างชาติต่างประเทศหลายสำนัก
อย่างที่บอกไปเขาขนานนามไปแล้วคุณ
ว่าเกาะแห่งความตายเนี่ยนะครับ

เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีอภิชาติ

ตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
เรียกประชุมด่วนทั้งรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดและตำรวจท่องเที่ยว

สพเกาะเต่าพื้นที่เกิดเหตุ
และสพเกาะพงันที่รับแจ้งความ
โดยผู้การจังหวัดสุราธานีเนี่ย
บอกว่าได้รับรายงานจากพันธ์ตำรวจเอกสถิตคงเนียน
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเกาะพงัน
บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน

ได้มีนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษวัย ยี่สิบ ปี
เดินทางมาพร้อมกับเพื่อนชายชาวต่างชาติแถบยุโรป
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนจริง
แต่การแจ้งความแจ้งไว้แบบนี้

จำนวน สามพัน บาทหายไปที่บริเวณ
หาดทรายบรีตำบลเกาะเต่า
เมื่อวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน

จากเงินสด สามพัน บาทแล้วก็ยังมีบัตรกดเงินสดอีก สี่ ใบด้วย

ซึ่งตอนนั้น ยี่สิบหก มิถุนายน
พนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความ
แล้วก็ได้แจ้งให้ทราบได้แจ้งให้หญิงสาวชาวอังกฤษนี้
ให้ทราบว่าผู้เสียหายจะต้องเดินทาง
ไปแจ้งความร้องทุกข์ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
นั่นก็คือที่สพเกาะเต่า

และไม่ประสงค์จะดำเนินคดี
แต่ต้องการหลักฐานไปแจ้งเคลมประกันภัยเท่านั้น
พนักงานสอบสวนจึงได้อำนวยความสะดวกไปแล้ว
และยืนยันว่าผู้เสียหายไม่ได้แจ้งความร้องทุกข์
กรณีถูกข่มขืนแต่อย่างใด
นี่ทางสพเกาะพงันเขายืนยันออกมาแบบนี้นะครับ
นอกจากนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานียังยืนยันด้วยนะครับว่า
ไม่พบเหตุการณ์ตามที่ผู้เสียหาย
และการรายงานข่าวของสื่อต่างประเทศกล่าวอ้าง
ขณะนี้ก็ได้รายงานข้อเท็จจริงเสนอไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว
โดยยังได้มอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบที่มาที่ไปของข่าว
ซึ่งหากพบว่าใครเป็นต้นทางนำเสนอข่าวในลักษณะที่ไม่เป็นจริง
จะเข้าข่ายนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ
ทีนี้เราก็ต้องไปดูซิสพเกาะเต่าว่ายังไงกันบ้างฮะ
คือก็ไปสอบถามนะคะทางด้านพันธุ์ตำรวจโทนภาเสนาทิพย์
รองผู้กำกับการสอบสวนสพเกาะเต่า
ก็ยืนยันค่ะบอกว่าไม่เคยมีการแจ้งความเรื่องนี้ในพื้นที่
เพราะถ้าเกิดว่ามีการแจ้งความจริง
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ตำรวจจะไม่รับแจ้งความ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าได้รับรายงานเพิ่มเติมมา
คือมีเจ้าของโฮสเทลในพื้นที่หมู่หนึ่งที่เกาะเต่าเนี่ย
แจ้งมาบอกว่าเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม
มีนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษส่งข้อความมาหาทางโฮสเทล
แจ้งว่าตอนที่พักอยู่ที่เกาะเต่าเนี่ย
ถูกคนร้ายข่มขืนแล้วก็ชิงโทรศัพท์มือถือไป
ทีนี้ผู้เสียหายชาวอังกฤษเธอก็ขอร้องให้ทางโฮสเทลรับผิดชอบ
ตำรวจก็งงเรื่องนี้บอกว่าทำไมถึงแจ้งโฮสเทล
แล้วทำไมตอนนั้นถึงไม่แจ้งความกับทั้งตำรวจสพเกาะพงัน
และเกาะเต่าถึงเรื่องของการถูกข่มขืน
ทีนี้คุณพอตำรวจเขาได้รับแจ้งแบบนี้
เขาก็รีบเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะไปตรวจกล้องวงจรปิด
แต่ปรากฏว่าช่วงเวลาที่ผู้เสียหายอ้างถึง
เขาบอกว่าช่วงประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มิถุนายนใช่ไหมที่ เกิดเหตุ ใช่ครับ
แต่แจ้งกับทางโรงแรมคือ แปด สิงหา
คือเวลามันล่วงเลยมาแล้วมันทิ้งระยะห่างเกินไป
ก็เลยไม่มีภาพบันทึกไว้
แต่พอจะสอบปากคำผู้เสียหายก็
เธอก็เดินทางกลับประเทศไปแล้วด้วยนะคะ

แล้วก็จากการตรวจสอบทีนี้เราก็ไปดูเรื่องของ

ของนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนนี้ค่ะ
ปรากฏว่าเธอเดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ย
ทางด่านสุวรรณภูมิเมื่อ สิบสาม มิถุนายนปี หกหนึ่ง

สนชนะสงคราม อยู่ประเทศไทยเนี่ยนะคะถึง สิบเอ็ด สิงหาอันนี้ตามกำหนดนะ ใช่ครับ
ตามกำหนดเดิม สิบเอ็ด สิงหาคมจะกลับอังกฤษนะครับ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเธอเดินทางออกจากไทยเนี่ย
ตอนสี่ทุ่มของวันที่สองกรกฎาคมทางด่านสุวรรณภูมิ
ทีนี้ก็มีการประสานประสานไปยังตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสุราธานี
แล้วก็โฮสเทลที่ผู้เสียหายเข้าพักด้วย
เพื่อที่จะได้ตรวจสอบรายละเอียดการเดินทางเข้ามาพักที่สุราธานี
ว่าเข้ามาวันไหนมาถึงวันไหนออกไปจากสุราชวันไหนยังไงนะคะ
ตำรวจก็ไม่นิ่งนอนใจเรื่องนี้ถูกกระแสโจมตีไปทั่วโลก
ใช่ค่ะ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผย
ว่าขณะนี้ได้สั่งการให้สพเกาะพงันและสพเกาะเต่าสองสพสำคัญ
เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดหรือว่าพยานหลักฐานอื่นย้อนหลัง
ในบริเวณที่เกิดเหตุทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียงแล้ว
โดยจะเรียกพยานและผู้เกี่ยวข้องกับผู้เสียหายเข้ามาสอบปากคำ
และพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงต่อไป
อกจากนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ย้ำให้ตำรวจทุกหน่วยบูรณาการการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกัน
และกำชับให้ตำรวจที่เกี่ยวข้องเร่งคลี่คลายคดีดังกล่าวนะครับ
โดยอาศัยพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นสำคัญ
รวมถึงกำหนดแนวทางปฏิบัติในการรักษาความปลอดภัย
สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่เดินทางมาท่องเที่ยวหรือพักอาศัยในประเทศไทยด้วยนะครับ

กล่าวถึงกรณีเหตุลักษัพที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
และการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว

ไม่ว่าจะเป็นเกาะพงันเอ่ยเกาะเต่าเอ่ยหรือว่าเกาะสมุยเอ่ย

ในการออกป้องกันปราบปรามจุดเสี่ยงต่างและลงพื้นที่หาข่าวเกี่ยวกับกลุ่มอาชญากร
หรือบุคคลเฝ้าระวัง บุคคลพ้นโทษ พร้อมเร่งรัดติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ
ในคดีต่างมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วนะครับ
ขณะที่พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพามรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ระบุว่าในกรณีนี้ได้ตรวจสอบแล้วคุณ
กรณีของหญิงสาวชาวอังกฤษล่าสุดเนี่ย

ยืนยันว่าเป็นการแจ้งความเฉพาะเรื่องทรัพย์สินศูนย์หายเท่านั้น
ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่เข้าข่ายว่านักท่องเที่ยวแจ้งความ
เพื่อนำใบแจ้งความไปเคลมประกัน
เอาจากประเทศต้นทางก็คือที่อังกฤษ
ซึ่งที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
โดยครั้งล่าสุดก็พบในพื้นที่สนลุมพินีนะครับ
ทั้งนี้ตำรวจท่องเที่ยวไม่ได้นิ่งนอนใจครับ
จะต้องตรวจสอบอย่างเคร่งครัดซึ่งหากพบ
จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไทย
ฐานแจ้งความเท็จ โดยในวันนี้จะประสานกับ
ทางสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทย
เพื่อทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวไปเจอเหตุการณ์เหตุด่วนเหตุฉุกเฉิน
แจ้งสายด่วนได้เลยหนึ่งหนึ่งห้าห้าเป็นสายด่วนกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะ

แล้วก็ตอนนี้นะฮะทางพบตรนะครับก็ได้เร่งรัด
สำหรับประเด็นที่เป็นประเด็นใหม่นี้นะครับ
โดยบอกว่าทางด้านของผู้การสุราธานี
แล้วก็รองผู้การสุราธานีซึ่งรองจะรับผิดชอบงานสืบสวนสอบสวน
เป็นประธานคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีล่าสุดนี้ให้รายงานผลการตรวจสอบ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทราบภายในเจ็ดวันด้วย
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
หากปรากฏข้อเท็จจริงใดภายหลังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่รับแจ้งความหรือว่าบกพร่องในหน้าที่
จะดำเนินการทางวินัยต่อไป
อันนี้ก็ต้องดูข้อเท็จจริงให้สำเร็จเสร็จสิ้นก่อน
ว่าตกลงแล้วแหม่มชาวอังกฤษถูกข่มขืนจริงหรือเปล่า

รายงานผลการตรวจสอบให้ทราบให้ระยะเวลา เจ็ด วัน
เพราะว่าก็ต้องการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะคะ
แล้วก็เรื่องของการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวทุกเกาะ
ต้องดูแลอย่างเข้มงวดให้เป็นรูปธรรมพบตรบอกนะครับ